ใครที่มองหาสถานที่ท่องเที่ยวสวยแบบไม่ไกลกรุงเทพก็มีมาแนะนำเหมือนกันนะคะ
ชมทั้งความสวยงามชมทั้งศิลปะวัฒนธรรมดีที่หาชมได้ยากแล้ว
แล้วก็ยังพาไปหาของกินอร่อยเด็ด

สุขกายอิ่มท้องสบายใจได้พักผ่อนหย่อนใจไปด้วยนะคะ
ไปกันเลยที่จังหวัดราชบุรี วันนี้ขอพาคุณผู้ชมไปกันที่จังหวัดราชบุรีที่
เสน่ห์ชวนหลงไหลกับภาพจิตรกรรมฝาผนังโบราณเก่าแก่สุดล้ำค่าอายุกว่า สองร้อยห้าสิบ ปีและหนังใหญ่วัดขนอนศิลปะทรงคุณค่าที่ยังคงเปิดให้ดูกันจนถึงปัจจุบัน
ที่แรกพาไปดูความเก่าแก่ของภาพจิตกรรมฝาผนังโบราณ
ที่วัดคงคารามอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
วัดคงคารามเดิมเรียกว่าวัดกลางหรือเทียโต้

ทรงพระราชทานนามใหม่ว่าวัดคงคาราม
สำหรับความพิเศษของจิตกรรมฝาผนังภายในอุโบสถนี้
ว่ากันว่าภาพเหล่านี้เป็นภาพที่วาดอายุมากกว่าสองร้อยห้าสิบปีทีเดียวนะ
ช่างจิตกรรมเขาวาดออกมาได้อย่างวิจิตรบรรจง
ถ่ายทอดพุทธประวัติได้ละเอียดสวยงาม
จนนักเรียนช่างศิลป์จิตกรรมไทยทุกคน
จะต้องมาศึกษาเรียนรู้จากจิตกรรมฝาผนังแห่งนี้
เพราะถือว่าเป็นงานศิลปจิตกรรมชั้นครูที่ยังคงเหลืออยู่นั่นเองล่ะครับ
นอกจากจิตกรรมฝาผนังยังมีหนังใหญ่วัดขนอนที่ทางวัดจะแสดงเรื่องรามเกียร
ให้ทั้งคนไทยและชาวต่างชาติได้ดูกันอย่างใกล้ชิด
ทำให้ได้รับชมการเชิดหนังเต็มอรรถรส จากบรรลัยลาน โอรมอน ขุนกระบี่มีจิตคิดสงสาร จึงต่อ
ซึ่งจะจัดแสดงแค่เสาร์อาทิตย์เท่านั้น
ส่วนใครที่อยากจะมาชมงานแก่สลักตัวหนัง
ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่พิพิธภัณฑ์วัดขนอน
ทางวัดเปิดให้คนทั่วไปได้เห็น งานแก่ สลัก โชว์ โชว์
หนังที่วิจิตรงดงามและทรงคุณค่าไว้ไม่ให้ศูนย์หาย
ซึ่งตอนนี้หนังใหญ่วัดขนอน
ได้รับรางวัลการขึ้นทะเบียนทางยูเนสโก้ไปแล้วล่ะครับแม่
ถือเป็นมรดกทางวัฒนธรรมโลกของภูมิภาคเอเชีย
แปซิฟิกที่น่าภาคภูมิใจของชาวไทย
และอีกหนึ่งจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยวในวันหยุดที่ไม่ควรพลาด
ดูสถานที่ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมกันเพลินตากันไปแล้ว
อย่ารอช้าเราแวะไปหาเมนูพื้นถิ่นกันบ้างดีกว่าครับแม่

ชุมชนซาสุขใจตลาดวิถีไทยมอนที่วัดดอนกระเบื้อง
อีกหนึ่งชุมชนที่ยังรักษาขนบธรรมเนียมคนมอนไว้อย่างเหนียวแน่น
โดยเฉพาะเมนูอร่อยชวนหิวที่ชาวชุมชนเขาแนะนำกัน

ข้าวรอกหนาหรือลูกกะปิทอด
ขนมหรือขนมจีน
ฟะเพ่คัสหรือแกงขี้เหล็ก
กวานต่ออนะหรือขนมเล็บมือนาง
ฟ้าฮะเปราหรือแกงมะตาด
ถ้าออกเสียงผิดไปก็ขออภัยด้วยนะครับ
เรียกว่าทั้งห้าเมนูนี้เป็นเมนูพื้นถิ่นหากินยาก
ถ้าเข้าไปถึงก็ต้องลองลิ้มชิมรสกันให้ได้นะครับ

พิเศษการรำแบบชาวมอนจากชุมชน
ที่นอกจากจะมีฝีมือการทำอาหารแบบไร้เทียมทานแล้ว
ยังมีฝีมือการรำที่งดงามแบบชาวมอน
ให้ได้รับชมกันอีกด้วยล่ะครับ
ใครที่ผ่านไปแถวจังหวัดราชบุรี
อยากจะซึมซับอารยธรรมชาวมอนโบราณให้ลึกซึ้ง
ทั้งศิลปะอาหาร

คนที่ทรงเสน่ห์ตรึงใจ

ปักหมุดกันที่วัดคงคาราม

แบบไม่รู้ลืม
ราชบุรีนี่มีที่เที่ยวเยอะแล้ว

มันอินไปกับรายงานพิเศษชิ้นนี้ใช่ไหมน้อง

จังหวัดราชบุรีเนี่ยบางคนก็ไม่รู้นะว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวสวย

แต่ว่าเฮ้ยมันก็เป็นอะไรที่เปิดประสบการณ์ใหม่

รวมถึงได้ไปดูศิลปะวัฒนธรรมอย่างหนังใหญ่
หนังใหญ่วัดขนอนเขามีชื่อเสียงแล้วก็โด่งดังมากอยู่แล้วที่จังหวัดราชบุรี

ก็เป็นการแบบอนุรักษ์สืบสารศิลปะวัฒนธรรมกันด้วยนะจ๊ะ